ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับซิมการ์ดกันบ้าง
ใครที่จะซื้อซิมการ์ดมือถือใหม่
จะต้องลงทะเบียนด้วยลายนิ้วมือ

นำร่องที่ สาม จังหวัด สี่ อำเภอที่ชายแดนใต้ก่อน
เพื่อความปลอดภัยของการใช้งาน
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ศูนย์บริการโทรศัพท์มือถือทุกแห่ง

ใช้สำหรับลงทะเบียนผู้ทำบัตรประชาชน

คือ สาม จังหวัดและ สี่ อำเภอชายแดนใต้
การลงทะเบียนด้วยการสแกนลายนิ้วมือ
เพื่อประโยชน์ในการทำธุรกรรมต่าง
ที่สำคัญเพื่อความปลอดภัยของเจ้าของซิม
และป้องกันอันตรายในพื้นที่เสี่ยงด้วย
ปัจจุบันผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือทุกค่าย
ขายซิมการ์ดรวมกัน สาม ล้านซิมต่อเดือน
เมื่อเรากำลังเข้าสู่สังคมดิจิทัลมากขึ้นเรื่อยๆ
ตัวตนของผู้ใช้บริการ จำเป็นอย่างยิ่งที่มีการต้องเป็น
มีระบบที่ยืนยันร่วมกันจากทุกส่วนเนี่ยว่าใช่ตัวเขาข้อหนึ่งและมากกว่านั้น

ก็คือการคุ้มครองป้องกันตัวตนของเขา
นี่คือหนึ่งในมาตรการทั้งหมด
ที่เราจะมีออกมาสัก สี่ห้า มาตรการ
มาตรการแรกการให้ใช้บัตรประชาชนจริงออกไปแล้ว
มาตรการที่สองก็คือเรื่องการใช้อัตลักษณ์
เดี๋ยวจะมีมาตรการ สาม สี่ ห้า ออกมา
ต้องเสร็จทีละอันสร้างตึกทีละชั้นครับ
กสทชว่าจ้างหน่วยงานอื่น
ออกแบบซอฟต์แวร์และออกค่าใช้จ่ายส่วนนี้
สำหรับตัวเครื่องอยู่ระหว่างการทดสอบ
และจะทยอยนำเข้าจากต่างประเทศ

รองเลขาธิการกสทชยืนยันความปลอดภัยสูงสุด

และการใช้ข้อมูลเชื่อมโยงกับบัตรประชาชน

หรือปลอมแปลงเอกสารได้
มันจะมีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของประชากร

หรือ เกิดเหตุขัดข้อง
เนื่องจากการบันทึกที่ต้นทาง

เกิดไม่ชัด นะครับ

เราก็ต้องมาปรับตัวซอฟต์แวร์เราอีกว่า
เทียบหน้าจากหน้าคนที่ไปติดต่อกับหน้าที่อยู่ในในในซิม

ในอนาคตกสทชจะให้ค่ายมือถือ
ทยอยแจ้งผู้ใช้บริการรายเดิม

เพื่อบันทึกข้อมูลไว้ในระบบด้วย
ข่าวเทรัฐทีวี รายงาน